ลับของคุณยายท่านหนึ่งวัยร้อยแปดปีแล้วนะคุณนะ

คุณอยากจะอายุยืนยาวขนาดคุณยาย
คุณต้องทานปลาทานผักให้มาก
คุณยายเขาเป็นชาวเลเลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

นี่แหละที่ทำให้ฉันยังแข็งแรงมาถึงทุกวันนี้

เสียงคุณยายก็เป็นแบบนี้แหละฮะเนี่ย
บอกว่ายายเองก็แข็งแรงมาร้อยแปดปีแล้วนะ
อันนี้เป็นเสียงสัมภาษณ์ของคุณยายนะ
นี่ฟังนิดหนึ่ง อ่านะ กี่ปีครับยาย

โดยพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่
แล้วก็ทางด้านของหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกระบี่
ได้ลงพื้นที่ตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอกเกาะลันตา

เป็นชาวเลอูรักราโวยนะครับ
ที่มีอายุมากที่สุดในพื้นที่นะครับ

เดินได้ตามปกติเลยหลานเอ้ย
แต่อาจไม่คล่องแคล่วเหมือนสมัยสาว
อันนี้เสียงผมนะไม่ใช่เสียงสัมภาษณ์คุณยาย

คุณยายบอกสมัยสาวนะรับประทานอาหารนะครับ
แล้วก็อาหารที่ทานเนี่ยส่วนใหญ่คุณยายบอกว่า
ก็ต้องเป็นอาหารทะเลนะครับเป็นปลาเป็นผักเพราะอะไร
เพราะตัวเองเป็นชาวเลนะครับ
ทำให้ชีวิตก็จับปลากินทั้งนั้นแหละนะครับ
แล้วผักเป็นผักพื้นบ้านแต่ก่อนก็ปลูกไว้รอบรั้วนี่แหละ
มีสารพิษ เออไม่มีสารพิษด้วย
ส่วนชีวิตครอบครัวของคุณยายคุณยายบอกว่า
สามีเสียชีวิตไปนานแล้วมีลูกด้วยกันเจ็ดคนนะครับ
เสียชีวิตไปห้าคนแล้วนะลูกนะ
แต่ว่าคุณยายผู้เป็นแม่ยังอยู่เลย
อายุยาวยืนยาวอยู่เลยนะครับ
ตอนนี้อาศัยอยู่กับลูกหลานซึ่งทุกคนเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับ
ทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่
บอกว่าคุณยายปีหลีเนี่ยเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คุณ ก็ร้อยกว่าปีนะนะครับปัจจุบันอายุ หนึ่งร้อยแปด ปี ถือเป็นผู้ที่มีอายุมาก สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
มีผู้อายุเกินร้อยปีรวมทั้งสิ้นถึงสามสิบห้าคน
โอ้โหอายุยืนยาวจริงนะครับ
และทั้งหมดเป็นผู้หญิง